ไปตามล่าหาผู้โชคดีกันดีกว่า
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
จะไปทำธุรกิจใหม่ครับ
ค่ะแบ่งใช้หนี้แล้วก็แบ่งไปทำบุญค่ะ

ก็ใช้หนี้มั่งไปซื้อกินมั่งทำบุญมั่ง

เลยอยากได้ให้ให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่เขามีความหวัง มีฝันที่อยากทำ
และฝันจะเป็นจริงได้เราก็ต้องลงมือทำ

คือแค่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดง
หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชค
เพราะเบาแดงเขาแจกล้านไปแล้วถึงสี่คน
และร้านต่อไป สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิต ส่งฝาเลย

น้องจ๊ะกลัวอะไรบ้างหรือเปล่าจ๊ะ

จ๊ะ กลัว ตกงานรีบตกเลยมาอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่อืมกลัวตกงาน นะคะ
เองน้องเอ้ย คุณคะคุณคะคุณถามแต่น้องๆกลัวอะไรแล้วคุณไม่กลัวอะไรบ้างหรอ ฮะจะกลัวทำไมผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
คุณไม่กลัวแฟนคุณเอ้ยแฟนน้องเขาจับได้เหรอคะ
แฟนน้องเหรออ้าวเวรน้องจ๋าน้องจ๋ามีแฟนแล้วเหรอจ๊ะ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

ลงมาไม่อยากจะพาดหัวข่าว เออตายตายตายแล้วไปบอกแต่แรก
พรุ่งนี้ขึ้นพาดหัวเลยผู้ประกาศข่าวหน้าตาไม่ค่อยจะดี
แถมทำตัวเจ้าชู้ตายอยู่หน้าออฟฟิศทำไงล่ะ

อันนี้คุณกลัวเป็นข่าวใช่ไหม คุณกลัวเหรอเนี่ยไหนปก

คุณก็รู้ผมขี้ขาดตาขาว

คุณกรมเขาถามว่าเมื่อไหร่จะจับมัวแต่ไปเล่นอยู่ได้

อะไรอะไร รอนานแล้วรอคุณเล่นนานแล้วรอไปอีกนานเท่าไหร่คะ ไปเร็วๆเลย ได้

เขาเนี่ยนะฮะยืนราคาที่สิบบาทเหมือนเดิม
เพื่อให้โอกาสพี่น้องชาวไทยซื้อหาได้ในราคาที่ถูก

เหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับเหล่าบรรดาลูกค้า
ถูกต้องบาวแดงรวมไปถึงคันโซคูณสอง
แน่นอนเราก็ต้องขอบคุณทางคาราบาลมากนะคะ
จัดกิจกรรมดีช่วยเหลือคนไทยมาโดยตลอด
กติกาการร่วมสนุกก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ
จำง่ายๆแค่ เขียนบีบ ส่ง เขียนบีบ ส่ง

ถ้าทำถูกต้องกติกาก็ได้มีโอกาส

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนกติกา
แล้วเดี๋ยวไปลุ้นว่าใครคือผู้โชคดีกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

โยนเลยค่ะสูงๆเลย
สูงๆเลยค่ะ โกยไปค่ะโกยไปค่ะ
เขาไปกระจายความโชคดีกันไปให้ทั่วถึงเลยวันนี้ใครจะเป็นผู้โชค
ลังยิ่งจากจังหวัดปราจีนบุรี ว้าวแจกมาแล้ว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

นี่ไง แล้วผมสัญญาเดี๋ยวผมจะจับให้ จับให้ทุกคนเลยแต่ใคร
จะถูกผมไม่รู้นะ จับจริง แจกจริง นี่คือสิ่งที่เรานั้นอยากจะยืนยันครับ
ใช่แล้วค่ะส่งเข้ามามากๆยิ่งส่งมาก

ส่งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสองเข้ามาได้

ลุ้นมอเตอร์ไซค์ร้อยคันลุ้นทองล้านกันทุกครั้งเลยค่ะ

ทองล้านครั้งต่อไปใกล้จับแจกแล้วด้วยนะ